ครับผมคิดว่าถ้าหากเราต้องการที่จะหยุดการรัฐประหาร
เราต้องเคารพในระบบของรัฐสภานะครับอันดับแรก
แต่ว่าการเรียกร้องการเดินขบวนนะครับสามารถเกิดขึ้นได้นะครับในระบอบประชาธิปไตย

ถ้าหากอะไรที่ไม่ใช่ในการการเดินขบวนที่เป็นสันติวิธี
พวกเราทุกคนประชาชนก็ต้องออกมาเพื่อให้หยุดตรงนั้นลงไป
เพื่อที่ว่าทุกอย่างต้องกลับเข้าอยู่ในระบบของรัฐสภาใหม่ครับ